คือหนุ่มชาวดอยทั้งหลายเนี่ยเขาไล่ทำร้ายกัน แต่อันนี้สิบต่อหนึ่งนะครับ ฝ่ายหนึ่งนี่มีมีดนะฮะใช้มีดเนี่ยฟันคู่อริที่มากันเป็นสิบเนี่ยจนบาดเจ็บไปตามๆกันนะ ค่ะ อืม
ครับท่านผู้ชมครับ เหตุการณ์ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะกล้องวงจรปิดหน้าร้านขายของชำในพื้นที่บ้านเดือ ที่หมู่เก้าตำบลบ้านแหวนอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นี่อีกมุมหนึ่งนะฮะ
จะเห็นว่าคนนี้เนี่ยถอดเสื้อเนี่ยถูกรุมนะฮะแต่ว่าเขามีมีดอยู่ เขาก็ไล่พวกนี้ไป เขาก็สู้ไม่ถอยเหมือนกัน ก็มีคนพยายามเข้ามาช่วยห้ามนะฮะ
ร้านขายของชำตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วมีการเครื่องของใส่กันด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาทีของเมื่อวานนี้
ชาวบ้านก็แจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุ
นะครับ คือเจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ยพบว่ามีคนเจ็บอยู่สามคนนะครับ
เป็นชาวดอยนะเขาอยู่ดอยวาวีอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงราย
แต่ว่ามารับจ้างสารหวายอยู่ที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นตรงนี้นะครับ
คนที่ถอดเสื้อที่ถือมีดสู้อยู่คนเดียวเนี่ย
ชื่อนายพงศักดิ์ลุมคำ
หรือว่าในสายอายุยี่สิบเจ็ดปี
นี่บาดแผลฟกช้ำตามร่างกาย
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลสรรป่าตอง
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเป็นสิบที่มารุมเขาเนี่ย
แต่ว่าพงศักดิ์นี่เขาสู้เอามีดเนี่ยไล่ แทงอะไรไปเนี่ย

คนหนึ่งเจ็บถูกฟันเข้าที่มือ

เจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลหางดง
ต้องแยกคนละโรงพยาบาล

ส่งไปคนละโรงพยาบาลเลยนะครับทุกผู้ชมครับเจ้าของร้านขายของชำนะครับ
ชื่อนางวันนาแดงคำดี แล้วก็เป็นเจ้าของห้องเช่าที่ผู้ก่อเหตุเขาเช่าอยู่ด้วย
บอกว่าจากการสอบถามเนี่ย ทำให้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
นายพงศักดิ์คนที่ถือมีดถอดเสื้ออยู่คนเดียวเนี่ย
ปกติเขาไม่ค่อยสูงสิงกับใครอยู่แล้ว ก่อนเกิดเหตุคาดว่าไม่พอใจข้างห้องที่ส่งเสียงดังนะ
แล้วบอกว่าไปรบกวนเขาเพราะว่าเขาชอบเล่นเกมอยู่คนเดียว
เขาชอบเสียงเบาหน่อยไม่รู้ไปเตือนกันยังไงนะ
เหมือนกับเปิดประตูออกมาด่าหรือเปล่าก็ไม่รู้เลยมีปากเสียงกับข้างห้อง
ทีนี้ฝั่งคู่กรณีเนี่ยทีแรกเนี่ยไปเคาะห้องนายพงศักดิ์ กะจะไปเคลียร์ด้วย
นายพงศักดิ์ก็ถือมีดออกมาจะมาเคลียร์กับเขา อ๋อ
อีกฝั่งหนึ่งก็เลยโทรตามเพื่อนให้มาช่วยกันเคลียร์ ค่ะ
กลายเป็นว่าพงศักดิ์ถือมีดอยู่คนเดียวอีกฝั่งนึงมาเป็นสิบ
แล้วก็ตะลุมบอลกันตามภาพที่เห็นเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
คือชาวบ้านบอกว่าเขากลัวกันมากเลยนะ เขาไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
แบบไล่ตีกันแบบลุมกันแบบอย่างเงี้ยแล้วก็เอามีดไล่ฟันกันอย่างเงี้ย
คือไม่ว่าฝ่ายไหนก็แล้วแต่ได้ประกันตัวออกมาหรือว่าออกมาแล้ว
เฉพาะนายพงศักดิ์เนี่ยถ้าออกจากโรงพยาบาลมาได้ประกันตัวออกมาเนี่ย
คือเขาบอกเขาขอให้ย้ายออกได้ไหมอย่ามาอยู่แถวนี้อีกเลย
เพราะว่าเขาทะเลาะกันข้างหลัง หลังห้องหรือหลังห้องเช่าเองนะ ประมาณนั้น
แล้วก็ลุกลามมาที่ร้านเรา ใช่เขาก็วิ่งวิ่งมาที่ร้านเนี่ย
พี่เรามาเปิดกล้องดูแล้วดูความเสียหายทางร้านมีอะไรบ้างหรือเปล่าคะพี่ มี
มีกระถางดอกไม้มี เก้าอี้มีเนี่ยชั้นชั้นวางของ
เสียหายเราก็เก็บนะคะ
ตรงนี้หลังจากเกิดเหตุการณ์แล้วชาวบ้านระแวกนี้เขากลัวไหมคะ
กลัวกลัวมากเลยออกมาพี่น้องก็ออกมามาดูกัน
ตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวคงต้องแจ้งความดำเนินคดีทั้งสองฝ่ายนั่นแหละครับ
แต่ว่าใครเริ่มใครก่อนอะไรยังไงใครฟันใครใครทำร้ายใครแบบไหนเนี่ย
เดี๋ยวสอบสวนขยายผลกันอีกทีนึง
เพราะว่าก็คนเจ็บก็ยังอยู่กันสองโรงพยาบาลนั่นแหละนะฮะ
โดยเฉพาะเนี่ยฮะนายพงศักดิ์เนี่ย แต่กล้องวงจรปิดมันก็ชัดแหละใช่ไหม อืม

ใช่ค่ะ คุณผู้ชมคะเอ๊ะวัน